ไปดูที่เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรอบวันกันบ้างครับ

ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นครับ
ตำรวจสภ.โคกชะงายเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบริเวณสี่แยกคลองชลประทานในพื้นที่บ้านทารกหมู่สองตำบลนาท่อมอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงที่เกิดเหตุพบรถเก๋งถูกชนด้านหน้าพังยับเยินภายในรถมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนใกล้กันพบรถยนต์เจ็ดที่นั่งเสียหลักชนกับต้นไม้ภายในรถพบผู้บาดเจ็บสามคนเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสภ.เมืองมหาสารคามเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถบรรทุกชนเสาไฟฟ้าบริเวณแยกพละศึกษาถนนโกสุมพิสัยมหาสารคามอำเภอเมืองมหาสารคาม ที่เกิดเหตุพบรถหกล้อชนกับเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนนจนหักโค่นกระจกหน้ารถแตกกระจายเกลื่อนถนนข้างกันพบรถบรรทุกอีกคันโดนเสาไฟล้มทับได้รับความเสีย
เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ สอบถามนายไพลเรือนไทยอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีคนขับรถหกล้อระบุว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากอำเภอโกสุมพิสัยพอมาถึงแยกดังกล่าวรถเบรกแตกโดยมีรถยนต์จอดติดไฟแดงอยู่ด้านหน้าหลายคันจึงตัดสินใจหักพวงมาลัยพุ่งชนเสาไฟเพื่อไม่ให้มีใครได้รับบาดเจ็บ
ที่จังหวัดเลยเกิดอุบัติเหตุหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักหลุดโค้งถนนสายโคนมตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือเสียชีวิตอยู่ข้างทาง
กู้ภัยตรวจสอบพบนายอนุลักษ์ศรีแก้วอายุ สามสิบ ปี นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในพงหญ้า
ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์ผ่านตรงจุดเกิดเหตุ
เห็นรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างทางแต่พอลงไปดูก็ต้องผงะ

ว่าคืนที่ผ่านมานายอนุลักษ์ผู้ตาย

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
รถเสียหลักล้มตกข้างทางหน้ากระแทกพื้นเสียชีวิตคาที่
นายมณ์เทียนสายบัณฑิตอายุ สี่สิบห้า ปีคนขับเสียชีวิตติดภายในจึงรีบนำตัวออกมาด้านนอก
คนขับรถบรรทุกระบุว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากจังหวัดขอนแก่น
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุได้เบี่ยงเข้าเลนขวาเพื่อจะกลับรถ
จู่รถกระบะขับมาชนท้ายอย่างจังจนทำให้คนขับเสียชีวิต